มีทองไหมปกติเราเป็นสะสมทองอะไรอย่างนี้ไหมครับ
เราก็ต้องมีไว้บ้างเวลาหุ้นตกเราก็ใช่ไหมคะ
อ๋อโอเค เราก็ต้องกระจายรายได้ไว้บ้าง
เขาเรียกเป็นการกระจายความเสี่ยงเขาบอกสินทรัพย์ที่เป็นทองคำเนี่ย
เป็นสินทรัพย์ที่ปลอดภัยที่สุดนะฮะในช่วงที่สถานการณ์โลกมันผันผวน
คุณผู้ชมวันนี้มันมีข่าวใหญ่เรื่องทองขออนุญาตมาเรื่องนี้ก่อนนะเศรษฐกิจนะครับ
เพราะว่า เรื่องทองเนี่ยเขาบอกว่าราคานะครับเปิดตลาดเช้าวันนี้ทุบสถิติเป็นประวัติศาสตร์
พุ่งแรงมากนะครับเทียบกับราคาเมื่อวานนี้
คือราคาทองคำประจำวันนี้ครับ ยี่สิบ กันยายนปรับขึ้น ห้า ครั้ง
เดี๋ยวเรามีตัวเลขล่าสุดด้วยนะในช่วงเนี่ยสี่โมงกว่าที่ผ่านมาเนี่ยนะครับ
ว่าเป็นอย่างไรตามข้อมูลจากเว็บไซต์ของสมาคมค้าทองคำครับ
ตั้งแต่สักประมาณเกือบเก้าโมงครึ่งที่ผ่านมาปรับครั้งแรกขึ้นไปหนึ่งร้อยห้าสิบบาท
หลังจากนั้นขึ้นอีกสองครั้งจนไปอยู่ที่ประมาณสองร้อยห้าสิบบาท
ทำให้ราคาทองคำครับสูงสุดในประวัติการในประเทศไทยนะฮะ
ทองคำแท่งครับขายออกที่บาทละ สามหมื่นสามพันห้าสิบบาท
ทองรูปภัณฑ์ครับ สามหมื่นสามพันห้าร้อยห้าสิบ บาท
แล้วก็พอช่วงบ่ายปุ๊บก็ปรับลงสองครั้งอีกครั้งละประมาณห้าสิบบาท
ก็สาเหตุที่ราคาทองขึ้นครั้งนี้คุณผู้ชมครับมีผลมาจากค่าเงินบาท
นะฮะเนื่องจากว่าสถานการณ์ค่าเงินบาทไทยตอนนี้เนี่ยนะครับ
อ่อนอ่อนค่าลง นะครับแตะสามสิบหกบาท
ยี่สิบ สตางค์ต่อดอลลาร์สหรัฐนะฮะเทียบค่าเงินบาท
ช่วงต้นปีครับอยู่ที่ สามสิบสอง บาทกว่าๆต่อ หนึ่ง ดอลลาร์ นะครับ
ค่าเงินบาทไทยเนี่ยลดลงจากต้นปี สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ นะ
ก็เมื่อเทียบราคาทองในตลาดโลกต้นปีนะฮะ
ใกล้เคียงราคาทองคำโลกณปัจจุบันนะฮะ
แต่ว่าราคาทองคำไทยแพงขึ้นบาทละ สามพัน บาท หรือจากบาทละกว่า สองหมื่นเก้าพันอืม
ในช่วงต้นปีมาอยู่ที่ สามหมื่นสามพัน คุณผู้ชมครับเราลองเช็ค ค่ะ
ล่าสุดก็มีการปรับตัว หก ครั้งนะครับ
ล่าสุดนั้นทองคำแท่งขายออกที่บาทละ สามหมื่นสองพันเก้าร้อย บาท
รูปภัณฑ์ สามหมื่นสามพันสี่ร้อย บาทนะครับ
ก็สำหรับคนที่ค้าทองคำใช่ไหมหรือว่าเก็บทองอยู่เนี่ยนะครับ
ทองก็อาจจะเป็นช่วงเวลาของการทำกำไรนะคะ
ตอนเช้าว่าขึ้นพอตอนบ่ายเริ่มลง นะคะ ครับ ครับ
ก็มาอัปเดตให้ได้ติดตามกันนะครับ ใช่ค่ะ